เมื่อร่างรัฐมนูลรวมทั้งคำถามพ่วงผ่านการทำประชามติของประชาชนนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เรายังมองไม่เห็นอนาคตของการเมืองไทยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ว่าเริ่มมีการต่อรองของกลุ่มการเมืองต่างมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น

แล้วผมมองอย่างหนึ่งนะ ประชาชนเนี่ยต้องการที่จะให้ประเทศชาติเนี่ยเดินไปได้
แผนงานเนี่ยเนี่ยที่มีการประชามติออกมาอย่างเงี้ย
ไม่ต้องการที่จะให้ถอยหลังแล้วต้องการที่จะให้เดินหน้าอย่างเดียว
หลังผลประชามติอย่างไม่เป็นทางการเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน
ให้ความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูลและคำถามพ่วงประชามติ
ทำให้พลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชี้ว่า
เป็นเพราะประชาชนอยากให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นโดยเร็ว
เพื่อให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ช่วยแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่สะสมไว้
ก่อนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพัน
ในขณะที่นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์มองถึงอนาคตทางการเมืองไทย
นับจากวันที่รัฐธรรมนูญฉบับนายมีชัยฤชุพันธ์ประกาศใช้
จะทำให้เกิดการต่อรองทางกลุ่มการเมืองมากยิ่งขึ้น
คงไม่ใช่การเมืองในลักษณะเสียงข้างมาก
ที่จะมีพรรคใดพรรคหนึ่งนั้นเนี่ยได้เสียงข้างมากเข้ามาในสภา
นะแต่ว่าจะต้องเป็นลักษณะของการประนีประนอมโดย
เพราะอย่างยิ่งกลไกในเรื่องระบบการเลือกตั้งที่มีตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ในระบบจัดสรรปันส่วนผสมเนี่ยนะครับก็คงจะให้โอกาส
หรือให้ความได้เปรียบกับพรรคการเมืองขนาดกลาง
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพรรคการเมืองขนาดกลางนั้น
จะเป็นตัวตัดสินชี้วัดที่สำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
แล้วก็ยังมีส่วนที่เป็นของสวด้วยอีก สองร้อยห้าสิบ เสียง
ซึ่งเป็นบทเฉพาะการในวาระเริ่มแรกของการใช้รัฐธรรมนูญ
ซึ่งสวสองร้อยห้าสิบเสียงเนี่ยถ้าพูดง่ายๆเนี่ยนะครับ
ก็คือว่าในอนาคตนั้นพรรคที่ใหญ่ที่สุดในสภา

แม้การเลือกตั้งทั่วไปจะเกิดขึ้นตามรถแมพที่วางไว้

แต่สิ่งสำคัญที่รัฐบาลชุดใหม่จะต้องเดินตาม
คือกรอบแผนยุทธศาสตร์ชาติที่คสช.ได้วางไว้ด้วย

ที่วางรากฐานต่างที่จะไปสู่การปฏิรูปเนี่ย

ซึ่งท่านนายกวางไว้เนี่ยนะครับก็จะต้องดำเนินการต่อไป
ให้มันมี ให้สามารถที่จะเดินไปได้ในอนาคต
แผนยุทธศาสตร์ชาตินี่แหละที่จะควบคุมกำกับฝ่ายการเมือง
ฝ่ายการเมืองนั้นเหมือนกับเป็นฝ่ายข้าราชการประจำ
คือต้องเดินทำตามยุทธศาสตร์ชาติทุกอย่างนะครับ
แม้จะสามารถออกนโยบายได้แต่นโยบายดังกล่าวนั้น
ก็ต้องไม่ขัดกับยุทธศาสตร์ชาติ และก็ต้องไม่ขัดกับเรื่องของ
บทบัญญัติว่าด้วยการปฏิรูปในรัฐธรรมนูญด้วย
ดังนั้นรัฐบาลที่เข้ามาจึงไม่ใช่เป็นผู้กำหนดนโยบาย
แต่เป็นเพียงผู้มีหน้าที่ปฏิบัติตาม
นโยบายซึ่งถูกฝ่ายข้าราชการประจำเนี่ย
กำหนดเอาไว้อยู่แล้วในแผนยุทธศาสตร์ชาตินั่นเอง

ยังต้องดูที่การเดินหน้าทำคลอดกฎหมายลูก
ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งอีกสี่ฉบับ
ซึ่งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
จะต้องจัดทำให้แล้วเสร็จภายใน สองร้อยสี่สิบ วัน
นับจากวันที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประกาศใช้
นั่นหมายถึงบรรดานักการเมืองและพรรคการเมือง
ต้องปรับตัวเพื่อรองรับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในอนาคต
พร้อมไปกับอำนาจของสมาชิกวุฒิสภาแต่งตั้งจากคสช.
จำนวน สองร้อยห้าสิบ คน ที่จะเป็นตัวแปรสำคัญ
ในการกำหนดทิศทางของรัฐบาลชุดใหม่
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน